จากความสดใสและข่าวแรกเริ่มเลยดีกว่า
ความเชื่อก็ต้องมาคุณผู้ชม
เดินทางไปไหว้ปู่อนันตนคราชที่วัดทรงกุศล

ดิฉันเลยตั้งใจเห็นแม่ไปแล้วอยากไปบ้าง

และที่สำคัญไม่ได้ไปคนเดียว
ยังจำไม่เคยลืมเลือน

ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ ในใจเลยมา
ในใจเรื่อยมาไง
ได้เลขแป๊บหนึ่งเออใจเย็นก่อน
ต้องบอกว่าเป็นการไหว้ปู่ครั้งแรกของเราสองคนเลยนะที่ไปค่ะ

ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตั้งแต่ไปเดินทางไป
จนถึงกลับและตลอดการสัมภาษณ์
และขณะที่ไหว้ปู่อนันตนคราช

ว่าท่านมาได้ยังไงยิ่งขนลุกเลย
ส่วนพี่ลูกนกเองค่ะแกก็จะมีอาการดูตามภาพคุณผู้ชม
มีมึนมีสั่น
แกบอกนะมีงงมีแปลกแกบอกว่าจะวูบ
นิดนึงเออนะคะ

จะสื่อให้รู้ว่าปู่รับรู้ว่าเราสองคนตั้งใจมาไหว้นะคะ
มีคุณป้าที่เขาดูแลอยู่แถวนั้น
เขาก็มาพูดกับดิฉันแล้วบอกว่า
มาเล่าเรื่องเล่าเหรอ คุณลูกนกเนี่ยเขามีองค์นะ เอาเหรอ

ใช่เขาเดินมาพักเขาบอกว่าเขามารู้ว่าใครมาไหว้แล้วเกิดอาการนู่นนี่นี่นั่นเนี่ย
ตอนนั้นที่ขวัญเห็นพี่ลูกนกเป็นอย่างนี้ขวัญตกใจไหม?
ฉันตกใจฉันเดินออกห่างเลยฉันคิดว่าแกจะลำลายใหญ่กว่านี้ฉันเลยปล่อยให้แกลำไป
ให้แกใช้เวลาอยู่ตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งอะ เออแล้วแล้วถึงมีการพูดคุยอะไรกันต่อนะคะ ค่ะ ค่ะอืม
เมื่อวานนี้พี่ลูกนกเนี่ยยังตั้งใจนำเพลงใหม่ของตัวเองที่ทำเองด้วยนะมีชื่อว่า
รักสำรองไปร้องถวายปู่ด้วยค่ะ
เพื่อขอพรให้ปู่ประธานให้ผลงานเพลงนี้ของตัวเอง

แล้วต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะเป็นบุญของดิฉัน

คือได้ส่งน้ำปู่อนันตนาคาราชด้วย
ทำให้ได้เห็นการเปลี่ยนสีของปู่ค่ะ คุณผู้ชมสังเกตนะอันเดิมเนี่ย
จะเป็นสีขาวๆเทาๆมวลสารที่สร้าง พอเอ่อน้ำส่งน้ำลงไป
คุณผู้ชมเป็นสีทองเฉยเลยอันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์คุณผู้ชมดูเอาเองเห็นไหม
เอาน้ำนะคะแล้วก็มาพรมประที่หัวไปเชื่อว่าเป็นสิริมงคลค่ะ
คุณผู้ชมคือพิธีแบบนี้เขาทำเฉพาะช่วงสงกรานต์เท่านั้นนะ
ไม่ใช่ว่าใครไปแล้วจะเออขอส่งน้ำหน่อยไม่ได้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าอันนี้ของโบราณจริงเขาให้กรมศิลป์ตรวจสอบดูแล้ว
มวลสารที่สร้างเนี่ยหาไม่ได้แล้วในยุคนี้นะคะ
ถ้าเกิดมีการส่งน้ำบ่อยเข้าเนี่ยอาจจะมีการสึกกร่อนได้

แล้วดูดวงตาท่านนะ สวยงามมากๆเลยเป็นสี
ขียว ยิ่ง น้ำหยดลงไปยิ่งเป็นเขียวมรกตเขียวเนาะ ค่ะ
อะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่ลูกนกกันดูค่ะ
พี่เป็นคนที่เชื่อเชื่อทุกอย่างที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าเราโตมากับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่กับตัวเรา
เพราะฉะนั้นพญานาคหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่พี่นกก็จะเชื่อ อืม
เราเรารับรู้ได้ว่าความรู้สึกเออ ปู่เขาคอยช่วยมนุษย์ช่วยบ้านเมืองเราอะไรอย่างเงี้ยหนู
ปู่คะ สามตัวหรือว่ารางวัลที่หนึ่งก็ได้นะปู่
เอาล่ะรางวัลที่หนึ่งมีตัวเลขไหมคะพร้อมจด
ไม่ได้ถวายเสียงอย่างเดียวขอตัวเลขด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ว่าแล้วนะคะขอหยิบโพยขึ้นมานิดนึงคุณผู้ชม
นิดนึงก่อนที่เขาจะมีการจุดทูปกันเนี่ยพี่ลูกนกแกก็ขอไร่รำนิดนึง
เพราะว่าคนเจ้าหน้าที่แถวนั้นเขาหยิบทูบให้พี่ลูกนก
แล้วพี่ลูกนกก็แบบใช่เหรออันนี้เหรอฉันขอหยิบเองก็แล้วกัน
รำออกมาหนึ่งทีแล้วก็เสี่ยงทายหยิบทูบขึ้นมาคุณผู้ชม
ให้เรือนขวัญจุดไปเลขที่ได้ก็คือ สอง เจ็ด สี่ หรือหรือหรือหรือหรือหรือ ก็คือ
เลขตรงกลางคุณผู้ชมเห็นเป็นหนึ่งหรือเปล่า
เราเห็นเป็นหนึ่งมากกว่าเราจดหนึ่งดีกว่า
กับสองหนึ่งสี่แล้วแต่เลยเชอรี่ว่าอะไร
หรือจะเป็นสองสี่สี่ก็ได้นะเพราะว่าท่อนล่างของเลขสี่มันหายไปตัวกลาง
แต่เหมือนมันจะมีอยู่นิดนึงใช่ไหม ใช่แล้วว่าหัวมันโด่งมานี่มันหนึ่ง
จุดทูปไม่พอขอล้วงปิงปองด้วยละกันเออนะคะ
เลขที่ได้คือหนึ่ง เลขต่อมาก็อะยังไง ยังหนึ่งอยู่ เห็นไหมหนึ่งฉัน
และเลขสุดท้ายที่ได้ก็คือเลขสามค่ะ

หนึ่งหนึ่งสาม เออ นะคะ เห็นไหมเลขแม่พึ่งต้อง ตาม
คุณผู้ชมคือจุดทูปไปแล้ว

เรือนขวัญก็เลยขออาสาเอาเองก็แล้วกัน
เสี่ยงไปเสี่ยงมาเขย่าไปเขย่ามา

เก้าศูนย์ เออ เก้าศูนย์ เอ๊ะ
เก้าสิบ มันไม่มาเลยนะหมายถึงว่าที่ที่ที่จดไว้ทั้งหมดอะ ประมาณนี้
คุณผู้ชมอาจจะงงเนาะตั้งแต่แฟนรายการมันไม่งง
เพราะว่าเราจดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึงตอนนี้ ค่ะ

ไม่เพิ่งได้ได้ครั้ง เลยอะ ชัดเลย
ว่าไม่ใช่ตัวเลขนะชัดเลยว่าขวัญต้องไปทำเล็บใหม่ให้ โอ้โห

แล้วฉันไปทำนี่ด้วยทำแบบว่าบายทรงบายสี
มันก็เลยพังไปแต่ว่ามีสกูพิเศษมาฝาก
ใดคือคุ้มกับค่าเล็บค่าทำเล็บแน่นอน
แต่วัดที่ทรงกุศลอันนี้น่าไปจริงๆเป็นของโบราณจริงๆขอนไปแล้วขนลุก

มากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ